เอามาดูกันต่อข่าวนี้นะคะเป็นกำลังใจแล้วก็หลายคนคิดถึงพี่มีอามีพิสมัยได้ดี
นะคะก็เป็นละครเรื่องเล่ลุนตยานะคะ ของผู้กำกับชื่อดังพี่ถาสถาพรนั่นเองค่ะ ละครเรื่องนี้มีรับเล่นนะคะ หลังจากผ่าน
ตัดเข่าเรียบร้อยแล้วนะคะ มีบอกว่าทุกวันนี้นะคะ ค่ะ
มีความสุขมากที่ได้มาเจอลูกหลานในกองถ่ายค่ะเพราะว่านี่คือชีวิตของมี
อยู่ในวงการมาเกือบห้าสิบปีคุณผู้ชมส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ
หลังจากผ่าตัดเข่าแล้วก็ผ่าตัดหลังมาแล้วก็ตอนนี้ดูแลตัวเองอย่างดีนะคะ
ว่างก็จะแวะไปหาจิ๋มมยุรชัดค่ะทานข้าวกันแล้วก็ไปเยี่ยมกองถ่ายจะได้ไม่เบื่อค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นวัยสวที่สวยสดใสแล้วก็แข็งแรงมากจริงไปฟังสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
แข็งแรง แปดสิบสาม ค่ะ ก็พอได้หน่อยคือท่องมากๆหน่อย นะฮะค่ะ ปีนี้ แปดสิบสามแล้ว อืม
บทเราคือไม่วางห่างตัวหรอก คือเวลานี้พออายุมากๆแล้วความจำมันไม่ไม่ไม่คงที่
เราต้องหมั่นดูหมั่นดูบ่อยก็ดูแลตัวเองแต่ว่าเวลาผ่าเข่าหมดแล้วเนี่ยฮะ
ผ่าเข่าผ่าหลังอะไรหมดแต่เวลาเดินก็ต้องระวังหน่อย
คือเราจะไปเหมือนอย่างตั๊กอย่างสาวๆไม่ได้เราต้องทำงานนะไม่ว่าจะน้อยจะมากอะ
เราได้มาเจอน้องทำให้เราไม่โง่ไงไม่ไม่เชย เราได้กำไรตรงนี้หรอก ค่ะคุณผู้ชมพูดถึงผลงานเก่าๆของมีนะคะมีเนี่ยได้ฉายาดาราเงินล้านค่ะ ยุคนั้นเนี่ยเล่นภาพยนตร์อย่างน้อย สามร้อย กว่าเรื่องค่ะ การันตีเลยนะคะว่า ค่ะ
พี่สายมีคือนักแสดงเจ้าบทบาทตัวจริงค่ะ ซึ่งมีก็ฝากถึงแฟนๆบันเทิงไทยรัฐวัยเกษียณทุกคนที่ติดตามเราเนี่ยแหละค่ะ บอกว่าอย่าปล่อยให้ความแก่มาทำร้ายเราค่ะ ต้องลุกขึ้นมาใช้ชีวิตค่ะ ฝึกสมองแล้วก็หัวเราะให้ได้ทุกวันค่ะ ไปฟัง ค่ะ อืม
คิดดีๆนะคะที่มีฝากถึงแฟนๆบันเทิงไทยรัฐกันมาด้วยค่ะ คืออยู่บ้านนะคะมันก็ไปวันหนึ่งนะนั่งนั่งนอนนอนไม่เกิดประโยชน์
เราขับยังขับรถอยู่นะ พอขับรถไปแล้วก็นับเลขไปอะไรไป
แล้วกลับมามีจะจด รายจ่ายที่มิจะออกไปวันนี้ซื้ออะไรบ้างอะไรบ้างแล้วมาบวกเลข
เดี๋ยวนี้อะไรอะเทคโนโลยีมัน

สดชื่นมากเลยแซวไปเรื่อย

ไม่ให้สมองเราหยุดนิ่งให้คิดไปเรื่อย

เชอรี่นี่ยังเลี้ยวไม่โค้งไทยรัฐเลยคุณผู้ชม